ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมานะคะ วงการกีฬาค่ะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายค่ะ
โดยเฉพาะตำแหน่งประธานคณะกรรมการโอลิมปิกนะคะที่ได้ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเข้ามา
รับหน้าที่หัวเรือใหญ่ติดตามได้จากรายงานค่ะ
นับเป็นเวลากว่า สิบหก ปีของพลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภา
ดำรงตำแหน่งหัวเรือใหญ่บ้านอำภาวันมาตั้งแต่ปีพศ สองพัน
ซึ่งในต้นปีบิ๊กออสได้ประกาศว่าจะไม่รับตำแหน่งนี้
เพราะการทำงานบนเก้าอี้ตัวนี้มา สิบหก ปี นับว่าเพียงพอแล้ว
ผลเอกยุทธศักดิ์กล่าวว่าการดำรงตำแหน่งประธานโอลิมปิกไทย
ถือเป็นความภาคภูมิใจในด้านกีฬา
ผลงานที่น่าจดจำที่สุดคือการจัดตั้งมหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติ
รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มีเรื่องกีฬาบรรจุไว้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์
ผลักดันอุตสาหกรรมกีฬาและสถาบันวิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งชาติ
รวมถึงการมีส่วนร่วมในการร่างแผนพัฒนากีฬาแห่งชาติฉบับที่ หก
ส่วนคนที่มารับหน้าที่ประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยคนที่เจ็ด
คือบิ๊กป้อมผลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะนายกสมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทย
หลังคณะกรรมการชุดใหม่ ยี่สิบสาม คนเทคะแนนเสียงให้
หมายคือต้องการยกระดับสมาคมกีฬาต่างให้สูงขึ้น
ก็ต้องช่วยกันนะครับทั้งทั้งคณะกรรมการโอลิมปิกทั้งหมดนะครับ
เกี่ยวที่โดยเฉพาะยิ่งคณะกรรมการบริหารทั้งหมด ยี่สิบสาม คนที่นั่นนะครับ
ก็ต้องร่วมมือร่วมใจกันที่จะพัฒนานะครับการกีฬาของเราให้มีความก้าวหน้า
โดยเฉพาะยิ่งให้ประชาชนนั้น มีความเชื่อมั่นนะครับ
ในการที่ว่าเราจะทำให้การกีฬานั้นมีมาตรฐานสูงขึ้น
เพราะว่าทุกสมาคมเขาก็ตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเขาเองอยู่แล้ว
เราไปยุ่งเกี่ยวเขามากไปพัฒนาอะไรนะครับ
เพียงแต่ว่าเราจะให้ให้การสนับสนุนนะครับเท่าที่จะทำได้นะครับในทุกเรื่อง
ในส่วนของพลเอกยุทธศักดิ์ศาสิประภา
จะยังอยู่ช่วยงานโอลิมปิกไทยในฐานะประธานกิติมศักดิ์
ต้องจับตาดูว่าการเข้ามาของพลเอกประวิทธิ
จะช่วยให้มาตรฐานกีฬาไทยก้าวไปอยู่ในจุดที่สูงกว่าเดิมหรือไม่
ในระยะเวลา สี่ ปีหลังจากนี้